ไปที่เกาะสมุยสุราธานีกันบ้างนะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคืนวันสงกรานค่ะ
คือมีคนร้ายสองคนไปกระชากระเป๋าผู้หญิงคนนึง
แต่ว่าผู้หญิงคนนี้ที่เป็นเจ้าของเขาไม่ยอมปล่อยกระเป๋าเขา
ก็เลยโดนลากไปกับพื้นไกลกว่าสามสิบเมตรเลยนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้จับตัวคนร้ายได้แล้วค่ะ
แล้วก็เช็คประวัติแล้วปรากฏว่าทั้งสองคนเพิ่งพ้นโทษเดือนมกราคมนี้เอง

ตำรวจภูทรบ่อผุดอำเภอกเกาะสมุยจังหวัดสุราชธานี
ก็นำตัวนายฐานะรุ่งโรศวัย ยี่สิบแปด ปี
แล้วก็นายสรายุทธ์คงแก้ววัยสามสิบเอ็ดปีไปสอบสวนค่ะ
หลังจากที่สองคนนี้ไปขี่รถจักรยานยนต์กระชากกระเป๋าของนางสาวคณิษฐาคราวเวอร์

อย่างที่เล่าไปว่าผู้เสียหายไม่ยอมปล่อย
ก็เกิดการยื้อแย่งแล้วก็ถูกกระชากจนล้มลง
และลากไปกับพื้นถนนเกือบสามสิบเมตรเลยค่ะ
ในที่สุดผู้ต้องหาก็ต้องยอมปล่อยกระเป๋าโดยไม่ได้ทรัพย์สินใดไป
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หนีไปนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สิบสาม เมษายนที่ผ่านมา
และเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ก็ถูกกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุ

ก็เป็นหลักฐานสำคัญที่ทำให้ตำรวจชุดสืบสวน

แล้วก็ตามจับตัวมาได้ในพื้นที่ตำบลเมล็ดอำเภอกเกาะสมุยค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกเทเวศปลื้มสุด
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรบ่อผุดบอกว่า
ผู้ต้องหาสองคนนี้รับสารภาพนะคะว่า
อยากได้เงินตั้งใจจะเอาไปซื้อยาเสพติดแล้วก็เอาไปเที่ยวเตร
พอไปตรวจสอบประวัติก็เจอว่าสองคนนี้เนี่ยไปรู้จักกันในคุก
โดยนายสรายุทธ์ที่เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์เนี่ย
เคยต้องโทษคดียาเสพติดเพิ่งจะพ้นโทษออกมา

ส่วนนายฐานะที่เป็นคนกระชากระเป๋าเนี่ย
เคยถูกจำคุกแล้วในคดีอะไรรู้ไหมคุณ
ชิงทรัพย์ไงคดีเดิม
แล้วก็โดนคุมขังไปในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ

พยายามชิงทรัพย์แล้วก็ควบคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ ครับ